ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
ที่มีผู้ไปร้องไว้ที่กองปราบ
ให้ช่วยตามหาผู้ชายคนหนึ่งหน่อยนะครับ
คนที่ไปร้องเนี่ยเป็นอดีตภรรยา

นางสาวปวริสา
อภินันรัตนกุลอายุสามสิบสี่ปีนี่ครับ
ที่ได้เดินทางไป
ขอให้ทางกองปราบรามช่วยติดตามหาตัวนายวัญชาติอภินันวัฒนกุลอายุ สี่สิบสี่ ปีที่เป็นอดีตสามี
หายตัวไปตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับหายไปจากห้องพักนะครับ
ทางครอบครัวก็สันนิษฐานว่าจะมีสาเหตุมาจากเพราะว่าไปเล่นพนันออนไลน์หรือเปล่า
อันนี้คือคนที่หายตัวไปนะครับนายวัญชาตินะครับ
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยไปยังเพื่อนของนายวัญชาติคนหนึ่งที่ไม่ยอมไปให้ปากคำกับตำรวจ
กระทั่งถูกออกหมายเรียกหลังจากที่เขาแจ้งความคนหายเอาไว้
คือ อดีตภรรยาของผู้ที่หายตัวไปเนี่ยเขาบอกว่าเขา เลิกกันแล้วแต่เขายังติดต่อกันอยู่

ใช่ไม่ใช่ว่าเลิกแล้วเลิกเลยทีนี้หายไปลูกก็ถามหาพ่อลูกก็เก้าขวบเนี่ยนะฮะก็เลย
เป็นห่วงก็เลยมาขอความคืบหน้าให้ทางกองปราบช่วยตามหาให้หน่อยนะครับ
ถูกพบว่าเป็นศพเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
ทางโรงพยาบาลให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อสิบแปดเมษายนก็สอดคล้องกับที่ญาติเขาตามหาอยู่บอกว่าหายไปตั้งแต่เมษายน
เมื่อสิบแปดเมษายนมีคนไปเจอนายวัญชาตินอนหมดสติอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อในซอยท่าดินแดงห้า
ห่างจากห้องพักของนายวัญชาติประมาณสองร้อยเมตร
แล้วเขาก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราชแต่ว่าที่สุดแล้วแพทย์ไม่สามารถช่วยยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ครับก็เลยเสียชีวิตนะฮะ ซึ่งผลการชนะสูตรนะฮะของแพทย์เนี่ยบอกว่าเสียชีวิตด้วยอาการหลอดเลือดหัวใจตีบหัวใจวายเฉียบพลัน
โดยก่อนจะพบเป็นศพ หรือว่าพบว่าหมดสติแล้วนำมาส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
วันนี้หลังจากได้รับแจ้งทางอดีตภรรยาปวริสานะครับแล้วก็ญาติญาติ
ก็ ไปที่นิติเวชโรงพยาบาลสุริราช
ก็ยืนยันแล้วฮะว่าใช่ศพของนายวัญชาติจริงนะครับ
แล้วก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนานะครับ
ทำเอกสารในการรับศพไปเรียบร้อยแล้ว
นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดประดู่นะครับ
อดีตภรรยากับ ทางพี่ชายของนายวัญชาติก็ไปรับศพนะฮะ
แล้วก็บอกว่าก็คือมันก็ไม่ใช่ดีใจอะไรนะมันก็โล่งใจ
โล่งใจที่ว่าตามหามาตั้งนานก็รู้แล้วว่าเขาอยู่ไหน
เพราะก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
แม้ว่าตอนนี้จะรู้ว่าอยู่ไหนแต่ว่าในสภาพที่เสียชีวิตไปแล้วก็ตาม
เขาเรียกว่าอะไรนะรอยสักตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างนี้
พอมันเข้าข่ายครับคล้ายครับคาเราก็เลยมาดู
ก็สรุปว่าเป็นเขาดูจากภาพตอนเสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้ติดใจ
ก็ปล่อยให้ตำรวจเขาสรุปสำนวนคดี
ก่อนที่จะส่งโรงพยาบาลอยู่

แล้วตอนตีสองเข้าโรงพยาบาลตากศิลป์
แล้วก็มาเสียชีวิตแล้วเขาก็เอามาไว้ศรีราช
แต่ตอนแรกก็ ติดใจ
เพราะว่าเราไม่รู้จะคาดเดายังไง
เราก็เลยพุ่งประเด็นไปทางนั้น
ทางญาติทางฝั่งของนายวัญชาติก็ไม่ได้ติดใจนะฮะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบผลการพิสูจน์ต่างก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
หรือว่าไม่มีสาเหตุอะไรที่จะต้องสงสัยนะครับ ครับ อืมค่ะ